สวัสดีครับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่ฝนตกเยอะเลยทีเดียวนะครับ
วันนี้เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่มาตรวจสอบกันหน่อยนะครับว่าจุดไหนบ้างที่ยังคงต้องเสี่ยงกับสถานการณ์ฝน
เพราะว่าหลังจากนี้ครับมีหลายจุดเป็นจุดที่ต้องจับตามองนะครับ
เพราะว่าอาจจะมีฝนตกชุกแล้วก็ฝนตกซ้ำจนทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้น
สังเกตว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับบริเวณทะเลฝั่งอ่าวเบงกอมีการก่อตัวของกลุ่มฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับแถวบริเวณปากอ่าวครับกำลังจะเริ่มมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ
หรือว่าห่อมฝนขนาดใหญ่เลยทีเดียวและมีแนวโน้มพัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่อง
สังเกตว่ากระแสลมเนี่ยนะครับถ้าหากเปรียบเทียบเนี่ยนะครับ
พบว่ากระแสลมในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไม่ค่อยแรงมากนักนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปกระแสลมก็จะมีความแรงและที่สำคัญครับ
จะมีการหมุนวนเข้าสู่ศูนย์กลางแถวบริเวณปากอ่าวนะครับส่วนหนึ่งก็จะพัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเรา
ซึ่งแน่นอนครับว่าก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝนตกชุก สิ่งที่น่าสนใจก็คือฝนเหล่านี้เนี่ยนะครับ
จะเป็นฝนที่ถูกดูดมากองรวมกันนะครับแถวบริเวณปีกตะวันตกหรือว่าปีกที่ติดกับพม่า
จะสังเกตว่าในช่วงเย็นวันนี้เนี่ยนะครับมีฝนกระจายตัวส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
บริเวณพื้นที่ฝั่งที่ติดกับพม่าซะส่วนใหญ่แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าจะมีการตกต่อเนื่องไปจนถึงเย็นวันพรุ่งนี้นะครับ
ดังนั้นใครอยู่บริเวณพื้นที่ตามแถบนี้นะครับกาญจนบุรีแม่ห้องศรนะครับ
ลงไปจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับแล้วก็ขึ้นไปจนถึงบริเวณจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ลำปาง ใครอยู่บริเวณดังกล่าวต้องระวังเรื่องของฝนที่ตกลงมาบนภูเขา
แล้วก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากด้วยนะครับ
อุณหภูมิวันนี้สูงสุด สามสิบสอง องศานะครับก็ถือว่าไม่ร้อนมากนะ
พรุ่งนี้อาจจะสูงขึ้นมานิดหน่อยนะครับ สามสิบสาม องศาเซลเซียสในบริเวณพื้นที่ตอนกลาง
แล้วก็กรุงเทพมหานครและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ